ก็ไม่ตุก สนับสนุนโดย สองร้อยสี่สิบ แคลอรี่เพื่อความสุขเต็มอิ่มของทุกคน ข้าวอบธัญ
คิดถึงฉันไหม ทำไมไม่มาหา หรือฉันไม่มีค่าเพียงพอ
ไม่เคยสนใจเลยไม่มาเคล้าคลอหรือจะรอให้ตายจากกัน
กลางวันฉันเหงา
กลางคืนฉันโหยหา
คิดถึงทุกเวลานาที
เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย
แล้วที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า
ข่าวคราวถามถึงกันไม่มีบ้างเล
ทิ้งให้คนป่วยน้อยใจตามเคย นานเลยกว่าจะหาย
กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันโหยหา
คิดถึงทุกเวลานาที
เป็นคนขี้เหงา
เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย

ห่วงเป็นใย

เฮ้ย สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ

ณี มัน
มันเป็นประเพณีไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว

แต่ทำไมตุ๊กมาทำกับดอนจมูกบานอยู่ตรงนี้

คู่หูดูโอในตำนาน

สวัสดีครับ

นั้นแขกมาไม่ค่อยมีเงินทุนเหลือแล้ว

ค่าตัวเราก็ได้รับเพียงสามร้อยเท่านั้นเอง

คุณรับของคุณไปคนเดียวแล้วกันนะครับ

ป่าเดี๋ยวจะได้คุยกันเลย อะไรนะ

หมายความว่าให้พี่ช่วยยกเก้าอี้ ครับครับ

อันนี้ของเราอันนี้ของเราเอามาให้เรา อันนี้ของเรา เรา นั่งคู่กัน ของเรา เออ

ก๊อฟเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลำพังแกเนี่ยฉันรู้ว่าไหว

มันออกแรงได้ที่ไหนเรา เดี๋ยวน้ำตาลขึ้นมานี่ไป อ๋ออะไรมาเนี่ย ไม่ไม่

เออ เออ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกใหม่ไม่ตรงไม่ตรงยกใหม่ไม่ตรง

ไหน อ๋อยยยยย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอายกคู่นี้ไปวางตรงนั้นก่อน

ขยับขยับไปหาแสงอีกนิดนึง ขยับไปหาแสง

อคุณโอ้ฮะขยับหา เดี๋ยว อะนี่ได้ไหม

สะอาดแล้วได้ละ พี่โน่เก่ง ดึงไม่ได้อะ

จริงเหรอ อ๋อลืมไป จริง

เออ เก่งอะ
เนี่ยแล้วเป็นห่วงน้องดูแลตลอด

เออ คุยกันไปทานกันไปสบายๆ

เอาผลไม้ที่แบบว่าหากินยากๆ พวกตะคงตะขบอะไรอย่างงี้
สองคนนี้เขาโอ้โหคบกันมานานมากเลยนะ

ตอน เกิด แล้วมา ก็ แม่อยู่เตียง จริงก็รู้จักกัน ตั้งแต่เกิด
แม่พี่โน่เตียง แม่ผมเตียง ครับ

ค่อยๆเรียบเรียง มานอน มานอนเป็นเพื่อนกัน

แก่กว่าไม่ถึง หกเจ็ด วันนะแซ

ใครบอกสลิด บอก

ทำไปอย่างนั้นแหละ สร้าง ภาพ เพราะทุก เออสนิทกัน ที่ไหน ตั้ง ภาพ ไม่นิดสร้างภาพ

การแสดงทุกคนท่านผู้ชมก็ทราบอยู่แล้วว่านี่คือวงการมายา อย่างพี่ตุ๊กเนี่ย เออ
เพี้ยน แต่พูดว่า ไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ย ไม่ไม่พี่โอเดี๋ยวนี้ก็ พูดภาษาจงภาษาจีน คือผมมันคงบางทีก็พูดพูดไปไปเรียนมาช่วงที่หายหายมานี่

ปาร์ตี้ของกลุ่มลูกๆตลอด โอเนี่ยเขาก็จะหายไปแล้ว ก็ไปอยู่ อังกฤษแล้วก็กลับมา มา ฮะ ผมผมผมจะ อยู่ ตอน ที่เขาไปปาร์ตี้กันที่บ้านเนี่ยคือผมเนี่ยกับพวกกลุ่มพี่ชายผมแล้วก็พี่โน่เนี่ย

เพราะฉะนั้นเวลาเขาเล่นกันเนี่ยเขาจะเล่นกันกันกลุ่มของเขาอะ

โอ้ ขนปงขนเป็ดขนกระจายเป็ดเป็ด

โอ้พี่ไม่ได้พี่ตอนนั้นพี่ยังเรียนอยู่เมืองไทย

แล้วเขามาเลยเขากลับมาเขาหล่อมาเลย
เทพบุตรแต่เขาจะชัดเจนมากเพราะว่าเขาจะใส่กางเกงขาวรองเท้าขาวเที่ยวอยู่ตลอดเวลา อ๋อ
สยองไหมพวกใส่กางเกงขาวรองเท้าขาว เออทำไมพี่โอ ไม่
มัยนั้นคือเอ่อที่ที่ที่ฮิตที่สุดนะนะสำหรับวัยรุ่นเนี่ย

นี่กูนี่ชูลาบชูลาบ

เป็นผ้าต่วนสีออกฟ้า จาง
คือจากสถิติใส่อย่างนี้มักจะจีบสาวได้อะไรอย่างงี้

มาเอง อ่า มามา มามา มามา ไหนดูรูปดู รูปมา

เยอะเยอะเดี๋ยวดูสมัยวัยละอ่อน เอา

ให้ดูตอนเป็นเทพบุตรก่อนที่จะกลายเป็นจอมมารแบบนี้

ปากนี่ชมพูใช่ โอ้โห เออเออ

โดน เขาเตะ ปากมาฮะเลือดไหล โอ เคไหม
ขาวแบบนี้เลย นะ เออนี่ อันนี้ดีกว่า หล่อ หล่อ อะ

ไปดูแบบว่าดูแล้วชวนฝันหน่อย

ตอนนั้นยังเป็นยังเป็นวรุษวรธรรมอยู่

สมัยก่อนถือว่าพี่โอเนี่ยเป็นคนที่หุ่นดีนะ

อะเดี๋ยวไปดูรูปของคุณพ่อพี่โน่ก่อนนี่

จากหนังสือ

ใช่ไหม สองหรือสาม Comeback สอง

กี่สิบปีมาแล้วเนี่ย

อัลบั้มสองนะยี่สิบปียี่สิบ

อันนี้อันนี้ตอนนั้นทำแว่นตาแ

ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ใช่ไหมบริษัทแว่นตา

ซึ่งพวกพี่เป็นคนดีไม่ได้เจ้าชู้
แต่ในอดีตพี่ชอบให้ช่อดอกไม้นางเอกเนี่ยฮะ
ไม่ได้ให้เฉพาะในเมืองไทยนะครับครับครับครับ

ผมได้ข่าวว่าวีรกรรมต่างประเทศเยอะไม่ใช่เหรอพวกพี่อะ
แอร์ไทยที่บินสายการบินเกาหลีเนี่ย ครับ
เขาก็มาบอกว่าคุณโอไม่ไหวแล้ว